เดี๋ยวเราจะพาไปกินโรตีกันหน่อย
ไปใส่นมเยอะ
ใช่แล้วหลายคนชอบทานโรตีกันมากเลย
แต่ว่าโรตีร้านนี้เป็นโรตีทิชชู่ขวัญใจวัยรุ่น
เปิดกลางดึกไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
แปลกมากเดี๋ยวจะไปเฉลยกันว่าทำไมต้องเป็นโรตีทิชชู่แบบ

ติดตามได้กับคุณยุธยาตุ้มมีในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้พาไปไกลถึงจังหวัดยาลา
แม้ในยามค่ำคืนในตัวเมืองก็ไม่ได้หลับไหลนะครับ
โดยเฉพาะห้าแยกในเทศบาลนครยาลา
มีร้านอาหารแบบฉบับคนพื้นที่
นั่นก็คือร้านโรตีนั่นเองครับ

ต้องไปพิสูจน์ว่ามีอะไรที่น่ารับประทานกันบ้าง
และที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นร้านขวัญใจวัยรุ่นด้วยนะครับ

ต้องบอกว่าเป็นอาหารที่ เยอะมากๆ

และนี่ก็คือคนที่บุกเบิกทำให้ย่านห้าแยก

เป็นย่านที่คึกคักเป็นที่ถูกอกถูกใจของวัยรุ่นจริงไหมครับ

วันนี้ก็มีโรตีทิชชู่เป็นตัวชูโรงของที่ร้าน

เป็นภูเขาไฟ น้อยๆนะนะ
แล้วก็มีสาเต เป็นสาเตเนื้อเป็นเป็นพื้นบ้านเป็นพื้นบ้านของยะลา
แล้วก็มีข้าวยำ มีข้าวยำแล้วก็มีครับผมแล้วก็มีอาหารข้าวหมกอาหรับ เนื้อ
ก็คือที่นี่ที่นี่ที่เดียวที่มี
ก็อาจจะมีอาจจะมีหลายที่แต่ว่าตรงนี้คือมาง่ายที่สุด

โดยเฉพาะโรตีทิชชู่ที่ลูกค้าชื่นชอบ
ถ้ามายาลาก็ต้องกินโรตีใช่ไหมครับ
แต่ว่าร้านนี้ทำไม่เหมือนใคร
แผ่นใหญ่กรอบต้องใช้มือกินเท่านั้น
แน่นอนว่าก็ต้องอาศัยทิชชู่เช็ดมืออยู่ตลอดเวลา
จึงเป็นที่มาของโรตีทิชชู่นั่นเอง
เมนูนี้วัยรุ่นบอกว่าชอบมาก
จึงเป็นร้านที่หนุ่มสาวยะลาเขาแนะนำเลยล่ะครับ
อยากจะรู้ว่าทำไมเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับ
คือวัยรุ่นเนี่ยชอบมาที่ร้านนี้มากเห็นเยอะมากเลยครับ ก็อาจจะ
อาจจะบรรยากาศให้หรือเปล่า
อาจจะเป็นอะไรอาหารหลากหลายที่ กินแล้วครบทุกอย่าง

มีโรตีมียำมีข้าวหมกอารับมีข้าวยำ

ดึกเนี่ยก็คึกคักเหมือนกันใช่ไหม ถึงประมาณกี่โมงครับ? ก็ครับผม
ก็เปิดร้านประมาณสี่โมงเย็น

ร้านนี้จะมีลูกค้าอยู่ สาม ช่วงด้วยกันครับ
เริ่มจากช่วงเย็นจะเป็นกลุ่มคนทำงาน
หลังเลิกงานก็มักจะมานั่งรับประทานกันเป็นประจำ
ส่วนช่วงค่ำจะมากันแบบครอบครัวครับ
และช่วงดึกหลังสี่ทุ่มไปต้นไป
มักจะเป็นนักศึกษาคนก็ยิ่งเยอะมากขึ้น

อาหารน้ำชารสชาติดีแบบนี้ทำให้คนต่างถิ่น
มั่นใจที่จะมาเยือนยาลาด้วยนะครับ